ผลบอลกันหน่อยวันนี้หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐครับ

โด้มง หนึ่งศูนย์ ฝอยทองชนะโมรักโก
จอมโหดทุบซาอุหนึ่งประตูต่อศูนย์
ส่วนคืนนี้ลุ้นตราไก่บูเปรูฟ้าขาวประทะโครแอดนะครับ
ดูค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับว่าแต่ละคู่เป็นอย่างไรบ้างนะครับ

แล้วก็เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้

สำหรับคู่เมื่อคืนนี้ทั้งสามคู่ก็ทำประตูกันไม่มากนักเท่าไหร่ครับ

ใช่วันนี้น่าสนใจจริงนะฮะ
เพราะว่ามี๓คู่๒กลุ่ม
คู่แรกก็เดนมาร์กที่เก็บชัยชนะนัดแรกเหนือเปรูมา หนึ่งต่อ
จะลงสนามพบกับออสเตรเลียที่แพ้ฝรั่งเศสมาก่อน
ต่อ สอง ทั้งสองทีมเจอกันมาแล้ว สาม ครั้งนะครับ
แล้วก็ตอนนี้สถานการณ์สำหรับคู่นี้โคนม
หากเก็บชัยชนะได้จะเข้ารอบทันที
ขณะที่แข้งจิงโจ้ต้องเก็บสามแต้มให้ได้คุณ
หากหวังจะลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับ
ก็คู่นี้ก็มาเร็วหน่อยนะครับถ่ายทอดประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ
ส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือกลุ่มซีลงแข่งขันกันนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปเดนมาร์คพบออสเตรเลีย
แล้วก็อีกคู่หนึ่งคือสี่ทุ่ม

สำหรับเดนมาร์กับฝรั่งเศส
ก็ต้องดูว่าตราไก่นั้นจะเก็บชัยชนะได้และเข้ารอบทันทีหรือเปล่านะครับ

ถ้าแพ้ก็ตกรอบทันทีด้วยเช่นเดียวกัน
เวลาตีหนึ่งอาเจนติน่าฟ้าขาวพบกับแข้งโครแอดโครเอเชียนั่นเอง
คู่นี้ก็น่าจับตามองเหมือนกัน
เพราะอาเจนติน่าเป็นแชมป์โลกสองสมัยนะฮะ

ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปรอติดตามรายละเอียดด้วยนะ ค่ำคืนนี้

มาดูที่บ้านเรากันบ้างเรื่องของการปราบปรามการพนันครับ

เจ้าหน้าที่นำกำลังบุกทลายโต๊ะพนันออนไลน์
ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งย่านคลองหลวงครับ
ก็พบเจ้าของโต๊ะบ่อนเป็นสองสามีภรรยา
คือนายรัตนศักดิ์ธนอัธวุฒิอายุ๓๕ปี
แล้วก็นางสาวอาศนานบศรีอายุสามสิบสองปี
มีการยึดของกลางคอมพิวเตอร์สามเครื่อง
โพยพนันฟุตบอลถึงหกร้อยแผ่น
แล้วก็เงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ทั้งคู่ก็ให้การรับสาภาพว่าเพิ่งจะเปิดรับพนัน
ฟุตบอลออนไลน์ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง

มีเงินหมุนเวียนประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อวันเท่านั้น
อันนี้เขาอ้างไว้แบบนี้แต่ตำรวจก็ต้องตามสืบกันต่อแล้วครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองพบตรพร้อมด้วยกำลังตำรวจ
กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
หลังจากที่สายสืบสืบเพราะว่าเป็นเซฟเวอร์

คือนางสาวดวงฤทัยขิงสันเทียอายุ สามสิบสาม ปี
และนางสาวปาริชาติแสนโคตรอายุ สี่สิบสาม ปีพร้อมของกลาง
เป็นคอมพิวเตอร์โพยรับพนันฟุตบอล
สมุดบัญชีธนาคารแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับ
ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพแล้วครับว่ารับพนันบอลจริง
โดยรับจ้างจากหญิงสาวอีกคนหนึ่ง
ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
ทุกครั้งที่มีลูกค้าโอนเงินเติมในระบบ
จะเป็นผู้จดยอดเงินและรับพนันตามทีมที่ลูกค้าเลือก
ทั้งนี้ยอดเงินหมุนเวียนวันละ สี่ถึงห้าหมื่น บาทนะครับ
รวมเงินหมุนเวียนทั้งหมด ห้า ล้านบาทครับ
เป็นเครือข่ายเดียวกันกับโต๊ะพนันบอลใหญ่
ที่ตำรวจจับกลุ่มได้เมื่อวันก่อน
ที่มีเงินหมุนเวียนเดือนละกว่า๑๕๕ล้านบาท
แล้วก็สมาชิกกว่าหกร้อยคน
เรื่องนี้ตอนนี้ทางตำรวจเข้มข้นเต็มที่
ร่วมกับทุกหน่วยงานจริงในการปราบปรามการพนัน

การพนันออนไลน์มันเข้าไปทั่วถึงจริง

แต่ก็มีความเข้มข้นและมียุทธวิธีในการปราบแหละนะครับ
ส่วนเรื่องของพริตตี้นางแบบ
ที่ไปโปรโมทเว็บไซต์พนันบอลเนี่ยนะคะ
ก็มีการเรียกมาสอบเพิ่มเติมแล้ว
และตอนนี้จาก สิบหก คนใช่ไหมเหลืออีก สาม คนนะคะ
คุณผู้ชมก็คือมีไอซ์มีไซอิ๋วแล้วก็เนยหวาน
ที่จะเข้ามาพบวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้
คือถ้าไม่เข้ามาก็ต้องออกหมายเรียกครั้งที่สองนะ